สวัสดีครับนี่คือไทยรัฐจอบประเด็นกับผมภาคภูมิพันธ์สถิตย์ครับ
วันนี้อังคารที่ สามสิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ครับ
คืนนี้เราเริ่มต้นกันด้วยเหตุการณ์และอุบัติเหตุที่นำมาเตือนใจและเตือนภัยกันนะครับ
ที่จังหวัดชนบุรีมีรถจักรยานยนต์กำลังจอดรอจะเลี้ยวกลับรถ
อยู่มีรถเก๋งขับมาด้วยความเร็วนะครับแล้วก็พุ่งชนอย่างแรง
จักรยานยนต์และคนขี่กระเด็นตกลงพื้นเสียชีวิตขาที่
ติดตามพร้อมกับอีกหลายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ
ภาพจากกล้องวงจรปิดบริเวณริมถนนสายบ้านบึงพานทอง
หมู่สามตะบนบ้านบึงอำเภอบ้านบึงจังหวัดชลบุรี
จับภาพรถจักรยานยนต์ที่มีนางสาวสมรบุญครอง
อายุหกสิบปีเป็นผู้ขี่จอดอยู่กลางถนนเพื่อรอกลับรถ
ก่อนที่จะมีรถเก๋งขับมาอย่างเร็วพุ่งชนท้ายอย่างแรง
ทำให้ร่างกระเด็นตกลงมากระแทกพื้นเสียชีวิต
สอบถามนายสุพรรณเหมพงศ์อายุ สามสิบห้า ปี
คนขับรถเก๋งบอกว่าขณะกำลังขับรถไปสมัครงาน
ตัวอำเภอบ้านบึงถึงจุดเกิดเหตุเกิดหลับใน
จึงพุ่งชนเต็มแรงโดยยอมรับผิดและรับผิดชอบทุกอย่าง
พร้อมคุกเข่าขอขมาญาติผู้เสียชีวิต
ด้านตำรวจสพด่านช้างจังหวัดสุพรรณบุรี
เข้าตรวจสอบอุบัติเหตุรถฟอร์จูเนอร์
เสียหลักชนต้นไม้ข้างทางริมถนนสายด่านช้างสามชุก
ตะบนหนองมะค่าโมง พบผู้เสียชีวิตกระเด็นออกนอกรถ
สภาพกระโหลกศีรษะแตกและมีบาดแผลหลายแห่ง
ทราบชื่อคือนางทิพรัชอายุห้าสิบสองปี
นอกจากนี้ยังมีผู้บาดเจ็บสาหัสอีกสองราย
คือนางสาวธันวรัฐอายุสิบเก้าปี
และนางสาวธันรดาอายุ สิบเจ็ด ปี
ก่อนเร่งนำตัวส่งโรงพยาบาล
สอบส่วนเบื้องต้นทราบว่าทั้งสามคนเป็นแม่ลูกกัน
ก่อนเกิดเหตุกำลังเดินทางกลับบ้านในอำเภอด่านช้าง
แต่รถเสียหลักไปชนเสาหลักข้างทาง
และพุ่งไปชนอัดกับต้นไม้ใหญ่อย่างจัง
จนเป็นเหตุให้มีผู้บาดเจ็บและเสียชีวิต
ส่วนที่จังหวัดสะแก้วเกิดเหตุหัวรถจากรถไฟ
ชนกับรถกระบะที่กำลังจะข้ามทางรถไฟ
บริเวณสวนกาญจนาพิเศษอำเภออรัญญประเทศ

แทกกับด้านหน้าล้อขวาของรถกระบะ
กระเด็นออกมาด้านข้างรางรถไฟ

ยกรถกระบะออกจากเขตทางรถไฟ

ที่สถานีรถไฟด่านพรมแดนบ้านคลองลึก
รถกระบะชนกับรถเก๋งหน้าปั๊มปตทหลุบ
ถนนกรสินกรรมลาสายอำเภอเมืองกาฬสินธุ์
มีผู้ได้รับบาดเจ็บเป็นชายสองราย

ก่อนนำตัวส่งโรงพยาบาลกาลสิน

สภาพด้านหน้าฝั่งคนขับถูกชนได้รับความเสียหาย

พบรถกระบะสีเทาสภาพพุ่งตกลงร่องน้ำข้างทาง

รถกระบะได้ขับมาจากอำเภอกำมะลาไสย
กำลังมุ่งหน้าเข้าตัวเมืองกรสิน
ส่วนรถเก๋งขับมาจากตัวเมือง

ทำให้รถกระบะที่ขับมาด้วยความเร็วเบรกไม่ทัน

และเสียหลักพุ่งตกร่องน้ำข้างทาง

คู่กรณีทั้งสองอย่างละเอียดอีกครั้ง
เพื่อหาสาเหตุของการเกิดอุบัติเหตุครั้งนี้ต่อไป